เรื่องราวที่จะพาไปดูเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ชาวศรีสะเกดบอกว่ามันตำตาและตำใจเหลือเกิน
เห็นจะจับแบบนี้อดรนทนไม่ไหวไปร้องผู้ว่าถามว่ามันเรื่องอะไร
ดิฉันโปรยมาขนาดนี้เขาบอกว่าเห็นพระลูกวัดที่วัดหนึ่งนะ
ทั้งเสพทั้งค้ายาบ้าคุณค่ะมาในคราบผ้าเหลืองเหรอ
พ่อค้ายาเสพติดเนี่ยใช่เนี่ยสุดท้าย เจ้าหน้าที่
ชุดเคลื่อนที่เร็วของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้แหละค่ะ ตั้งอยู่ในตำบลหนองไผ่อำเภอเมือง
จังหวัดศรีสะเกดนะคะพระที่ถูกจับกลุ่มพระรูปนี้ชื่อว่า
พระมัดคำตานอายุสามสิบสี่ปีนะคะจับกลุ่มได้พร้อมกับยาบ้าเก้าเม็ด
ซุกซ่อนอยู่ในสายประคดรัดเอวคุณไปตรวจสอบปัสสาวะเพิ่มเติม
ไหนดูสิฉี่สีม่วงไหม ไม่ต้องเดาค่ะ
สีม่วงนะคะ แล้วจะบอกว่าพระมัดเนี่ย ค่ะ
ให้การยอมรับสารภาพบอกว่าเสพยาบ้าจริง
ยาบ้าที่พบอยู่ในประคดสายรัดเอว
เอาไว้เสพเองยังไม่หมดขยายผลต่อค่ะ
มีไว้ขายด้วย ขายพระลูกวัด ขายเก็บไว้อีกที่เหรอ โอ้
แล้วก็เลยมีการขยายผลต่อไปอีกค่ะ
ไปตรวจปัสสาวะพระลูกวัดอีกสองรูป เป็นไง
ปรากฏว่าไม่รอดเหมือนกันเนี่ยค่ะสองรูปนี้แหละค่ะ
สีม่วงทั้งคู่รูปแรกคือพระคำล่าอายุสี่สิบปี
ที่สองคือพระนครนะคะทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพบอกว่า
เสพยาบ้าจริงซื้อยาบ้ามาจากพระมัด
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาล่ะนำตัวพระทั้งสามรูปเนี่ย
ทำการศึกแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการส่งตัวต่อไปที่นี่นะคะ
ตอนที่กล่าวคำลาศิขาศึกเสร็จปุ๊บ
ส่งตัวไปที่โรงพักปั๊บนะคะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เปลี่ยนที่อยู่ภายในชั่วข้ามคืน เดี๋ยวพักกัน